ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นชาวไทยใหญ่นะ

ไปหาว่าเขาชอบยุแยงให้เลิกกับเมีย
ขี่จักรยานยนต์ไปหาเขา

แทงใส่เขาเข้าที่ท้องนะฮะ คือไส้ทะลักเลยนะฮะแล้วหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นช่วงที่กู้ภัย
ไปช่วยเหลือผู้หญิงที่บาดเจ็บนะฮะโอ้โหถูกแทงเข้าไปเนี่ย
ตรงนี้เป็นหอพักนะครับที่หน้าเทศบาลตะบนบ้านปง
เป็นเขตรอยต่อตะบนหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คนเจ็บชื่อเอมนะฮะเป็นหญิงสาวชาวไทยใหญ่นะครับ
บาดแผลถูกแทงเนี่ยเข้าท้องนะครับเป็นแผลลึกทะลุไปถึงหลังอะ
โอ้โห แล้วไส้นี่แบบ ปลิ้นทะลักออกมา โอ้
นี่เห็นไหมฮะที่กู้ภัยมาช่วยนะครับยังมีของมีคม
อยู่แถวด้านหลังของแขนขวาของเธอด้วยนะฮะที่มีรอยของมีคมบาดเข้าไปนะครับ
โอ้คุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
เรื่องนี้อยู่ในท้องที่สพหางดงนะฮะนี่ฮะร่องรอยที่เกิดเหตุนะครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอดอยสะเก็ด
ชื่อนายจายอุงอายุสามสิบสี่ปีคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นชาวไทยใหญ่ ตอนที่ตำรวจตามไปถึงในวันนี้เนี่ย
ก่อเหตุค่ำเมื่อวานนะ คือจายอุงเนี่ยกำลังเก็บเสื้อผ้าจะหนีต่อนะครับ
สุดท้ายถูกคุมตัวได้จายอุงเนี่ยสารภาพอ้างว่าที่ใช้มีดแทงพี่เมียเนี่ยนะ
อ้างว่าพี่เมียเขาเนี่ย ชอบมายุแห่ให้เขาเนี่ยเลิกกับเมีย
แล้วเขาก็ต้องเลิกกับเมียไปเมื่อสองเดือนก่อนหลังจากที่คบหาอยู่กินกันมาสองปีนะครับ
ส่วนปมปัญหาที่มีปัญหากับเมียตอนที่อยู่ด้วยกันก็คือเรื่องเงินเงินทองทอง
แต่ปัจจัยหลักเนี่ยจายอุงเนี่ย หาว่าเพราะพี่เมียกับ สามีของพี่เมียเนี่ย
มายุแยงให้เขาต้องเลิกกับเมีย ที่สำคัญก็คือก่อนก่อเหตุเมื่อคืนนี้นะ
จายอุงบอกผมไปดื่มเบียร์ย้อมใจมาก่อนห้าขวด
ไม่เรียกย้อมแล้วค่ะห้าขวด โอ้ย แล้วก็ไปแทงเขาเลยฮะ
ใกล้ๆแยกกันสี่ห้ารอบมันก็มันอยู่ที่ก้นข้าง
สองคนเนี่ยครับ มัน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ มัน เมาไหม เมาครับ
ยอมรับว่าเมานะครับเมาครับเกิดเรื่องขนาดนี้เราเราอยากขอโทษหรือยังไง
ขอโทษครับ ครับครับ ฝั่งพี่ผู้หญิงกับเมียด้วย
นี่คำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคนเจ็บเขาด้วยนะ
เขายังไม่สามารถให้การหรือว่าให้ข้อมูลได้ แต่จะว่าไปของอย่างนี้นะ ค่ะ
คนจะเลิกกันเนี่ยไม่ต้องมีใครยุก็เลิกนะ ก็จริงค่ะ
คนรักกันเนี่ยยุกันขนาดไหนเนี่ยเขาก็ไม่เลิกนะยังไงเขาก็รักกันเข้าใจกัน
ท่านผู้ชมครับจากการทำแผนนะฮะนายใจอุงบอกว่าขับรถกระบะมาจากตัวเมืองเชียงใหม่
แล้วมาจอดที่หอพักของคนเจ็บนะฮะ ขับกระบะมานะฮะตกลงขับกระบะมานะครับ
แล้วก็เหน็บมีดไว้ที่เอว พอลงจากรถก็เดินไปหา พี่ภรรยาที่ชื่อเอม
ไปถึงในห้องเนี่ยพบว่าพี่เมียเนี่ยไม่ได้ล็อกห้อง เห็นกำลังนอนอยู่ในห้องลักษณะตะแคงด้านซ้าย
หันหน้าเข้ากำแพงห้อง กำลังดูโทรศัพท์มือถืออยู่เขาบอกเขาก็เลยเดินเข้าไปหาเนี่ย
แล้วชักมีดออกมาแล้วก็แทงใส่เลยนะฮะ ก่อนจะวิ่งหนีนะครับปิดประตูห้องนะครับ
ไปปิดประตูห้องแล้วก็คล่อมตัวต่อด้วยนะฮะแล้วก็ใช้มีดแทงไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ถึงจะวิ่งหนีออกจากห้องแล้วขึ้นรถขับรถหนีไประหว่างทางเอามีดไปทิ้งในคลอง
แถวแถวตลาดสดแม่กวง ตำรวจก็คุมตัวไปดูจุดที่ทิ้งมีดนะครับ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามสิบสามกิโลเมตร ไปถึงก็เจอมีดจริงนะฮะตรงจุดนี้นะครับ
ตำรวจก็ลงไปงมนะเอาขึ้นมาเพราะเป็นหลักฐานในคดีนะฮะนี่
จ่ายอุงบอกนี่ผมทิ้งอยู่ตรงนี้เจอจริงนะฮะ จังหวะน้ำใสแล้วมัน ไม่ลึกมากด้วยก็เลยเห็นชัดเจนนะครับ
โอ้โหดูสิ ไม่ไส้ทะลักได้ยังไงอะ ถึงทะลุถึงหลังเห็นไหมนะ
เสียบเข้าข้างหน้าทะลุข้างหลังเลยยาวสักขนาดนี้นี่มีดดาบแล้วมั้งคะเนี่ย
เดี๋ยวดูนี่ดูตอนต้นอีกทีนึงเห็นไหมคือมีดมันยาวจริงนะฮะ โอ้ย โอ้โหนี่นี่เห็นไหม มัน น่ากลัวค่ะ
คล้ายกับสปาต้านะฮะ ทุกผู้ชมครับตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนหางดงที่แม่ริมนะครับ
ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ นี่คือนายจายอุงคนก่อเหตุนะครับ
เมื่อคืนนี้ขับรถเลี้ยวขวาเข้าซอยหอพักของคนเจ็บ ช่วง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที ผ่านไปแค่สี่นาที
นาฬิกา สามสิบนาที รถกระบะคันนี้ ขับออกมาจากซอย เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้ากลับไปทางตัวเมืองเชียงใหม่
ก็คือตามที่ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีแล้วเอามีดไปทิ้ง
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนข้างห้องของคนเจ็บนะครับ
เป็นชาวไทยใหญ่เหมือนกันนะฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงร้องโวยวาย
แล้วมีเสียงของเอมคนเจ็บเนี่ยร้อง ทีแรกคิดว่าเอ๊ะเรื่องผัวเมียเขาทะเลาะกันหรือเปล่า
แต่พอออกมาดูเนี่ยเห็นเอมเนี่ยกึ่งนั่งกึ่งนอนเอามือกุมท้องอยู่บอกถูกแทง
เขาก็เลยรีบกันช่วย แจ้งตำรวจแจ้งกำนันให้มาช่วยคนเจ็บนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งปกติคนเจ็บเขาจะอยู่ในห้องกับสามีแต่จังหวะเกิดเหตุสามีเนี่ยไปทำธุระข้างนอกพอดี
ก็เลยถูกบุกเข้ามาทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส

เอามือปิดไว้ เขาบอกว่าไงบ้างเขามีสติอยู่ไหมครับ
มีอยู่ครับแต่เขาบอกว่าเขาล้นแทงล้นอะไรแทงไม่รู้แต่ ผมก็ไม่เห็นคนแทง
แต่เราไม่เห็นแล้วเขาบอกไหมว่าเป็นใครเป็นอะไรยังไง

เมื่อเช้าเนี่ยผู้ก่อเหตุมาทำแผนเนี่ยเราเคยเห็นหน้าค่าตาว่ามาหา คนชื่อเอมไหมครับ
วันนั้นเคยเห็นครั้งหนึ่งแต่เขาปีกปากผมไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น

ล่าสุดอาการของเอมนะครับคนเจ็บนะครับ
ญาติแจ้งว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แต่ว่ายังต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับ

ส่วนทางคดีตำรวจจะเชิญตัวคนเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังอาการดีขึ้น
เพื่อรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีกับนายใจอุงคนก่อเหตุนะฮะ
เรื่องต้นแจ้งข้อหาไว้ก่อนคือพยายามฆ่าผู้อื่น